คุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยโทษที่ให้จำคุกในเรือนจำ
ก็มีเอาไว้เพื่อให้คนได้เข้าไปสำนึกผิดเนาะ

เพราะว่าการถูกจำกัดอิสรภาพมันแย่ที่สุดแล้ว

นี่เพิ่งจะถูกประกันตัวออกมาเพื่อสู้คดียาเสพติด

ผู้หญิงคนนี้ค่ะยังมีกำไรอีเอ็มติดข้อเท้าอยู่เลยนะ

โดนประกันตัวออกมาเพื่อสู้คดียาเสพติด
ดันไปส่งยาเสพติดให้โดนจับอีกรอบนึง

ทำอะไรไม่คิดถึงอนาคตลูกในท้องเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะคะ

เขาร่วมกับตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองในพื้นที่
นำกำลังจับตัวนางสาวมัธุรสพิรมพงศ์

จับได้พร้อมของกลางเป็นยาบ้า สองพัน เมตรค่ะ

กำลังนำยาบ้ากองนี้ไปวางไว้ที่โคนเสาป้าย
โครงการเกาะสร้างถนนของอบจบุรีรำ

ที่บ้านโคกล่องในตะบนนิคมในอำเภอสตึก

ในท้องมีทารกอายุคันห้าเดือนอยู่อีก
ก็คือกำไรข้อเท้าที่เขาเอาไว้ให้สำหรับผู้ต้องหาที่

คือผู้หญิงคนนี้เพิ่งประกันตัวเองออกมา

ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปที่บ้านของแม่ของผู้หญิงคนนี้นะคะ

แม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยไม่ได้ถูกจับคดียาเสพติดเป็นครั้งแรก
ล่าสุดเนี่ยครั้งที่สามแล้วค่ะโอ้โห
ครั้งแรกก็โดนจับที่บุรีรำนี่แหละปีห้าสอง
พ้นโทษออกมาปีหกศูนย์นั่นคือติดคุกไปแปดปีนะคะ
ติดคุกไปแปดปีพ้นโทษออกมา
แม่ก็คิดว่าลูกคงสำนึกกลับตัวกลับใจ

ตำรวจจับครั้งที่สองก็คือไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
คนเป็นแม่ค่ะต้องไปบากหน้าวิ่งหยิบยืนเงินจากเพื่อนบ้าน
เอาไปประกันตัวลูกสาวหนึ่งแสนบาท

หนูจะไม่ทำแล้วแม่แล้วยังไงอะ
ก็เนี่ยโดนจับอีกคดีเดิมเลยค่ะ

ประกันออกมาแล้วแล้วแต่บุญวาสนาบางสิ

แม่ไปประกันกับมือเลยยืมเงินพี่เงินน้องไปประกัน

ครั้งนี้ก็แม่ก็ติดตามอยู่แต่ว่าแม่ก็เลยว่าสิปล่อยตามเลย

บ่ต้องเดินเลี้ยงบ่ต้องหยังดอกมันปล่อยของ
กลางอยู่กับมือแล้วจังใดก็บ่รอดดอก เพราะว่ามันเต็มเต็มๆเลยแม่ก็ไปถามอยู่โรงพักว่าแอน เขาจับมึงอะ
อีหลีมีสองพันเมตร ผลงานการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการขยายผล
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาจับเครือข่ายยาเสพติด

ซึ่งตอนนี้เห็นว่ามีเครือข่ายบางคนหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
แม่เองก็เสียใจนะคะบอกว่าช่วยมาหลายต่อหลายครั้ง

ครั้งนี้คงจะต้องปล่อยไปตามยฐากรรมแล้ว